คุณผู้ชมคะกรณีการเสียชีวิตของนายจารุชาติมาสทอง

เพราะว่านายจารุชาติเป็นพยานคนสำคัญ
ของคดีบอสอยู่วิทยาที่อ้างว่าเป็นประจักษ์พยาน
เห็นเหตุการณ์จนทำให้การให้ข้อมูลของนายจารุชาติเนี่ย
นำมาซึ่งการสั่งไม่ฟ้องบอสอยู่วิทยาด้วยนะคะ

แต่กลายเป็นว่านายจารุชาติไปประสบปฏิเหตุบนท้องถนน
พุ่งชนกับรถของนายสมชาย
คำถามคือเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุโดยแท้
หรือมีอะไรที่มันมากกว่านั้นหรือเปล่า
อันนี้คือเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะ

สวดพระอภิษฐรรมครบสามคืนแล้ว

วันนี้กำลังจะชาปนกิจศพนายจารุชาติ
นี่คือภาพที่งานศพเลยนะคะ

เพราะตำรวจไปถึงงานศพ
ว่าขอนำไปชนะสูตรใหม่อย่างละเอียดอีกรอบนี่รถตำรวจไปถึงค่ะ

คือต้องเจรจาต้องคุยกันอยู่หลายรอบ
เพราะญาติบอกว่าค่างานศพก็ดำเนินการไปแล้วเป็นแสน

แล้วทำไมตำรวจไม่ดำเนินการให้แล้วเสร็จตั้งแต่ต้น
ปล่อยให้ทำพิธีสวดกันเสร็จ
กำลังจะชาปนกิจอยู่แล้วถึงเพิ่งมา
แล้วก็มาอายัดศพจังหวะนั้นพอดีเดี๋ยวไปดูค่ะ
ซึ่งจ่ายจ่ายในส่วน เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายเพื่อเพื่อ
ความสบายใจของของพ่อและแม่เขาเองด้วยซึ่งเขาก็อยากรู้เหมือนกัน
ว่าว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเป็นอุบัติเหตุ
เป็นเหตุอย่างอื่นนะครับก็วันนี้ก็ตกลงกันว่ามีการ

จังหวัดเชียงใหม่นะครับรับไปเพื่อนำศพนี้ไปเข้าสู่กระบวนการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์กันอีกรอบหนึ่งโดยละเอียดนะครับก็ก็เบื้องต้นก็ได้มีการพูดคุยกันเราก็จะร่วมร่วมพิธีฌาปนกิจนะครับในวันนี้ให้จบขั้นตอนก่อนนะครับ
นี่นะคะคือตำรวจที่ไปเจรจากับทางครอบครัวของนายจารุชาติ
เพราะเขาไม่ยอมเขากำลังจะชาปนกิจอยู่แล้ว
นายจรุชาติมาสทองอายุสี่สิบนะคะ
ก็ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะคือเขาเป็นคนเชียงราย
แต่เหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่เชียงใหม่
ญาติญาติกำลังฟังพระสวดกันเลยกำลังจะชาปนกิจอยู่แล้ว
กำลังนำโลงขึ้นรถกระบะเตรียมเคลื่อนไปชาปณสถาน
เพื่อทำพิธีเผาอะค่ะตำรวจมา
รถตำรวจมาจากสพพานขับเข้ามาในงานเลย
พันธุ์ตำรวจเอกพงศวรรค์ชัยบาลรองผู้บังคับการ

ไปเข้าพบกับพ่อแม่ของนายจารุชาติ
นะคะนางตาวังมูลและนายสมานวังมูล

เพื่อจะนำศพนายจรุชาติไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่าอยากจะให้ครบถ้วนตามกระบวนการของกฎหมาย

ก็มีผู้ใหญ่บ้านมีญาติผีน้องมาร่วมคุยทำความเข้าใจ

เพราะว่าญาติญาติบอกว่างานศพเนี่ยนะมันมีค่าใช้จ่ายนะค่ะ
งานศพเนี่ยค่าใช้จ่ายเป็นแสนเกือบสองแสน
แล้วเป็นเงินที่ครอบครัวไปกู้ยืมมาเพื่อจัดงานศพ
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือค่าทำศพได้ไหม
ถึงจะให้เอาศพกลับไปชนะสูตร

ถึงขั้นก็ต้องไปประสานพลตำรวจรีพิเชษ
จิรนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

ด่วนมาเลยนะคะเพื่อมาเจรจากับครอบครัวของนายจรุชาติ
คือปิดประตูคุยกันเลยครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายญาติยินยอมให้อายัดศพ
แต่ขอให้ประกอบพิธีให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
หลังจากนั้นนะคะญาติก็เคลื่อนศพของนายจรุชาติ
ประกอบพิธีตามกำหนดเดิม
ที่ชาปณสถานมีการสวดบังสุกุล
วางดอกไม้จันทร์แต่ไม่จุดไฟ

ให้ญาติญาติได้ดูหน้าศพของนายจรุชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ

หลังจากนั้นก็ยกโลงขึ้นรถตู้ของโรงพยาบาลพาน
ไปส่งนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
แม่ก็ตามไปเคาะโลง

นี่นะคะจังหวะที่เห็นไหมคะแม่มา

แม่มาเคาะโลงของลูกชาย

ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือค่าจัดงานศพค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า

มอบให้พ่อแม่ไปห้าหมื่นบาทค่ะ
ซึ่งประเด็นเรื่องการบุกอายัดศพของนาย

และอย่างที่บอกว่าประเด็นเรื่องนี้เนี่ยสังคมสงสัยจริง

มันยังมีข้อการขาอยู่หลายอย่าง
ญาติเขาก็ติดใจค่ะพลเอกประยุทธ์ก็เลยจัดการ
เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันไปอายัดศพจารุชาติ
พยานคดีบอสอยู่วิทยาเอาไว้เลย

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้ง
เอาให้ชัดเจนจะได้ไม่เป็นข้อกางขาคาใจของประชาชน
ซึ่งนายกยืนยันหนักแน่นนะคะว่า
เรื่องนี้ไม่ใช่การแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
แต่คนผิดต้องได้รับการลงโทษค่ะ
ก็มีการกำชับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
ในกรณีคำสั่งไม่ฟ้องคดีอาญาที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
ตอนนี้ก็คือมีศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณเป็นประธานกรรมการนะคะ
นายกบอกว่าให้ทำงานให้เต็มที่แล้วนำเสนอความจริงต่อสาธารณชน
อย่าให้สังคมเกิดข้อกางขาในกระบวนการยุติธรรมของไทยนะคะ
ทีนี้นะคะอย่างที่บอกว่ามีประเด็นสงสัยหลายอย่างนะคะ
โดยเฉพาะญาติญาติเองก็สงสัยภาพจากกล้องวงจรปิด

คือญาติญาติเขามองว่าอะภาพนี้นะคะ
คุณผู้ชมลองไล่ญาติญาติเขามองว่าการเฉียวชนไม่ได้รุนแรงมากนัก
ทำไมถึงขั้นเสียชีวิตเห็นไหมคะนายจรุชาติกับนายสมชาย
คือหลายคน ค่ะ มองว่านายสมชายดูจะแบบกระแทกแรงกว่า
ดูรุนแรงกว่าด้วยซ้ำแต่ว่านายสมชายในบาดเจ็บเล็กน้อย
นายสมชายบอกว่านายจรุชาติเป็นคนไปชนเขา

จากภาพนี้ค่ะทำให้เกิดคำถามหลายอย่าง
ในส่วนของญาติเองเขาก็สงสัย
ลูกสาวของนายจรุชาติเองเขาก็สงสัย
นางสาวตะวันฉายมาสทองนะคะ
บอกว่าคือหลังเกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ
มีพยาบาลที่เชียงใหม่โทรไปบอกกับครอบครัวว่า
นายจรุชาติประสบอุบัติเหตุหนัก
จะรักษาก่อนหรือปล่อยให้ไปสบาย

ซึ่งย่าก็คือแม่ของนายจรุชาติก็บอกว่า

แต่ว่าต่อมาหกโมงเช้าของอีกวันหนึ่ง

นายจรุชาติไปแล้ว
ลูกสาวก็เลยสงสัยว่า
เอ๊ะทำไมถึงเสียชีวิตเร็วขนาดนี้
เพราะไปย้อนดูภาพกล้องวงจรปิด

มันไม่น่าจะรุนแรงถึงขั้นที่พ่อเธอจะเสียชีวิต
ในใบบรณบัตรของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ระบุสาเหตุของการเสียชีวิตว่า

มีบาดแผลเล็กน้อย
ซึ่งใบบรรณบัตรนี้นะคะ
ก็ทางพ่อของนายจรุชาติเป็นคนเก็บเอาไว้
และรายละเอียดระบุแบบนี้ค่ะ

ศพของนายจารุชาติจากอำเภอพานจังหวัดเชียงราย
ก็เดินทางถึงโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่แล้วค่ะ
มีแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เป็นผู้รับศพไปดำเนินการผ่าชนะสูตร
ทีนี้อย่างที่บอกว่าสังคมให้ความสนใจกับประเด็นอุบัติเหตุครั้งนี้มาก
หลายคนก็พยายามไปขุดค้นหาข้อมูลว่า
มันเป็นอุบัติเหตุแบบไหนอย่างไรแล้วก็มีคนไปเจอนะคะว่า
นายจารุชาติมาสทองพยานคนสำคัญคดีในบอสเนี่ย
กับคู่กรณีที่ขี่มอเตอร์ไซค์ชนกันนายสมชายตาวิโนเนี่ย
เขาเคยเจอกันก่อนที่มันจะเกิดอุบัติเหตุนะ
เขาเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้นะคะ
พลตำรวจตรีพิเชษจีรนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ยอมรับว่าสำหรับการสอบปากคำนายสมชายเนี่ย
สอบมาสองรอบแล้วนายสมชายก็ยังให้การไม่ตรงกันในเรื่องนี้ค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ายังไม่ส่างเมาหรืออะไร
แต่เบื้องต้นเขาบอกว่าเขาเพิ่งมารู้จักกันที่ร้านคาราโอเกะ
วันเกิดเหตุนั่นแหละแล้วก็ชวนกันไปดื่มต่อที่อื่นในย่านสันติธรรม

ไปสอบถามคนที่อยู่หอพักเดียวกันกับนายสมชายตาวิโนที่ตำบลแม่เหี่ยนะคะ
เขาก็เล่าไทม์ไลน์วันเกิดเหตุให้ฟังเป็นแบบนี้ค่ะ
ช่วงเย็นประมาณสักหกโมงเย็นนายสมชายเนี่ยถือเหล้าถือขวดเหล้าไปเลยนะคะ
เคาะเรียกเพื่อนข้างห้องบอกมาดื่มด้วยกันหน่อย
ฉลองโทรศัพท์มือถือใหม่ให้เพื่อนเนี่ยช่วยสมัครเฟซบุ๊กสมัครไลน์ให้ด้วย
นายสมชายเพิ่งได้โทรศัพท์มือถือใหม่มา
จากนั้นสามทุ่ม ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับห้อง
แต่นายสมชายเหมือนอยากไปต่อยังไม่อยากหยุดอยู่เท่านี้

จนกระทั่งเที่ยงคืนร้านจะปิดนายจารุชาติเนี่ยย้ายไปนั่งใกล้ใกล้กับโต๊ะของนายสมชาย
ซึ่งสองคนน่าจะมาทำความรู้จักแล้วก็พูดคุยกันตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละ
แล้วก็อาจจะคุยกันว่าเอายังไงดีร้านจะปิดแล้วต่อไหม
แล้วก็เลยเหมือนชวนกันไปเที่ยวต่อที่ย่านสันติธรรม
จากข้อมูลเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าทั้งสองคนไม่น่าจะรู้จักกันมาก่อน
เพราะว่าเคยเห็นนายสมชายมาที่ร้านสองครั้งแล้วแต่นายจารุชาติเพิ่งมาร้านนี้เป็นครั้งแรก
เพราะปกติจริงนายจารุชาติเขาทำงานอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ
อันนี้คือเจ้าของร้านที่ให้ข้อมูลว่าสมชายเคยเห็นมามาสองร้านเออมาสองครั้งแล้ว
แต่จารุชาติเพิ่งเคยเห็นมาครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ